หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสดราม่า
เรื่องราวภายในครอบครัวของสาวขวัญอุสามณีนั่นเองนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะก็มีการโพสต์ภาพ
ของสาวขวัญอุสามณีพร้อมกับแม่ของเธอ

แล้วก็ยังมีแฟนนุ่มอย่างคุณก๊อฟพิชยะด้วยนะคะ
โดยระบุว่าเป็นการเดินทางไปทำบุญร่วมกันค่ะ

กำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ

ระหว่างที่เตรียมเดินทางไปทำบุญที่ไร่เชิงตะวันจังหวัดเชียงราย
พร้อมหน้าพร้อมตากับคุณแม่แอ๊วปรานี
รวมถึงแฟนหนุ่มนักร้องนักแสดงอย่างก๊อฟพิชยะนะคะ
โดยมีแฟนคลับกดไลค์ภาพดังกล่าวมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ครั้ง
รวมทั้งเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะชื่นชมนะคะที่ครอบครัวกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม
และดีใจที่เห็นนางเอกสาวกลับมามีความสุข
พร้อมกับคนที่รักอีกครั้งค่ะ